พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พ่อครัวแม่ครัวที่นี่เข้าไปต้องร้องเพลง
เขามีอาหารที่ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี
ถ้ายังจำกันได้ที่สุราธานีมีร้านพิซซ่าร้านหนึ่ง
ที่เราเคยเอ่ยถึงกล่าวถึงมาแล้ว
มาวันนี้ร้านเดิมแต่เพิ่มเติมคือ

อันนี้ที่คุณชนะบอกเนี่ยเป็นพิซซ่าใช่ไหมคะ
มันเป็นพิซซ่าแต่มันเป็นพิซซ่าแบบแป้งพัฟอะครับ
คือบางคนเขารู้จักว่าพิซซ่าเนี่ยจะต้องมีหน้าอยู่ข้างบน

แต่อันนี้มันเหมือนมันเป็นเหมือนพับอะ

อยู่ข้างในก็มีเหมือนกันครับ
นี่ผมพาไปที่นี่ที่ร้านอาหารชาวอิตาเลียนเขาศก
หรือว่าพิซซ่าเตาฟืนเขาศกนั่นเอง

ไปเจอกับเชฟนุคนเดิม
เพิ่มเติมคือเชฟนุแกมีไอเดียใหม่
ครั้งก่อนนู้นผมจำได้ผมเคยเล่าถึงเมนูพิซซ่าดอกบัวผุด

แต่ครั้งนี้เชฟนุจัดเมนูใหม่มา

ลองทานกันดูรับรองติดอกติดใจ

วิธีการก็คือมันจะมีแป้งพิซซ่าวางเป็นแผ่นเอาไว้ก่อน

แต่ต้องทำให้มันเหมือนมีเป็นไส้ขึ้นมา
เพราะว่าจะได้มีจุดที่แหวกออกมาแล้วไส้ทะลักไหลออกมาได้ด้วย

เขาจะพับครึ่งแล้วก็เอาไปอบในเตาฟืนแบบนี้
บอกขนาดยังไม่ได้อบไส้ล้นปูดขึ้นมาเลยคุณ
แล้วพออบมาเป็นอย่างนี้ยิ่งปูดใหญ่เลย
น่ากินมากแล้วข้างในมันเป็นไส้อะไรล่ะครับ
หมึกกุ้งปูอัดเบคอนแล้วก็ชีส
แต่ถ้าคุณไม่อยากกินซีฟู้ดคุณสั่งอย่างอื่นค่ะ
ก็ได้เหมือนกันนะครับเขามีให้ได้เลือกได้หมดแหละครับ
ว่าคุณจะเอาไส้อะไรสำหรับพิซซ่าพับไส้ทะลักแบบนี้
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าอยากลองไปทานกันดู
แล้วใครที่อยู่สุราธานีอยู่แล้วไม่ควรพลาด
หรือใครที่กำลังจะไปเที่ยวที่สุราช
ก็ไม่อยากให้พลาดร้านนี้ร้านชาวอิตาเลียนเขาศกครับ
ก็อยู่ที่ บ้านเขาศกตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ไปไม่ถูกทำไงอะ ทำไงคะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วโทรไปสอบถามเส้นทางกันได้นะครับ

สองสี่ ว้าว
คือบางคนไปสุราธานีจ้องแต่
อาหารทะเลอร่อยหอยใหญ่

ก็จริงแล้วคนไปสุราชก็คิดว่าจะไปทานแต่ว่าพวกเมนูเหมือนอาหารทะเลอย่างที่บอก
แต่ว่าสุราชนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไปเยอะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมีอาหารที่เป็นอาหารของชาวต่างชาติอย่างเช่นอาหารอิตาเลียนแบบนี้ อิตาเลียนก็เยอะ

ถ้าไปกันเป็นครอบครัวก็ลองไปทานกันดูได้
เปลี่ยนบรรยากาศทานได้หลากหลายเมนูกันด้วย ครับผม